ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยเขากำลังแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะ ฮะแล้วก็ตามหาตัวผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่ถือเหล็กแป๊บจะไปเอาเรื่องเขาเนี่ยแต่อีกฝั่งเขาไม่ยอมนะเผื่อพี่ผู้ชายคนนี้ดูอยู่อยากชี้แจงอะไรก็บอกมาได้นะฮะเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ค่ะ
ด่าพ่อกูใช่ไหม ถามเป็นอะไร มึงด่าพ่อกูใช่ไหม นี่ไงเตย เนี่ยกูถ่ายไว้แล้ว กูถ่ายไว้แล้ว ไม่ใช่กูถามเป็นอะไร เป็นอะไร ด่ากูอะไรมึงมึงรีบไปไหน ปล่อยไฟเลี้ยวเปล่า ถามเป็นไฟเลี้ยวไหม อะไร ฮะ

รอตำรวจมา รอตำรวจมา

ได้ยังไง ห้ามขึ้น ห้ามไปไหน เขาขับของเขามาดีๆไฟเลี้ยว
ใช่กูไม่ยอม พอพี่บอยบอกใช่ทำไมไม่มีสติวะ โอ้โหที่

เขาขับออกไปไม่รอตำรวจ
น้องผู้ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยจะเห็นแฟนของเขาตะโกนเรียกอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ำเมื่อวานนี้แถวตลาดปัญญาทรัพย์
ก่อนถึงสี่แยกกิ่งแก้วนะฮะในพื้นที่รัฐกระบังกรุงเทพ
แต่ว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยคือหน้าห้างโรบินสันนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเขากำลังจะเลี้ยวเข้าตลาดอะไรแถวนั้นเนี่ย
ขับมาด้วยความเร็วบีบแร่ไล่มาแบบ
โอ้โหจนกระทั่งเขาต้องแบบขับหนีไปพยายามตะโกนอะไรว่า
เขาเนี่ยเขาขับหนีไปหน้าห้างกะว่าให้มีที่ที่คนเยอะหน่อย
แต่ไปถึงหน้าห้างเนี่ยกลายเป็นว่าคนขับรถเก่งคันนี้

แล้วพูดจาไม่ดีใส่เขาต่อว่า
หาว่าเขาขับรถไม่เปิดไฟเลี้ยวนู่นนี่นั่นหลายอย่าง

แล้วแฟนเขาก็เนี่ยไล่ตามถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ให้
พยายามเรียกตำรวจพี่วงพี่วินแถวนั้นก็มาพยายามห้ามพยายามช่วยกันเนี่ย
แล้วเขาบอกอันนี้ทางฝั่งของของเต้ยเขาบอกนะ
เหมือนกับผู้ชายเสื้อขาวจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
พอบอกให้รอเคลียร์ก่อนรอตำรวจก่อน

แทนที่มึงจะห้ามผัวมึงผัวมึงเมาแล้วขับมามึงมากระชากโทรศัพท์

มึงด่ากูใช่ไหมมึงด่ากูทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็ถามไปพี่เป็นอะไรอะไร
ผมก็จับพิรุษเขาได้คือเหมือนเขาคนเมา

แล้วผมก็เลยถามเขาเมาใช่ไหม
เขาก็รับมาตามในคลิปที่บอกว่าเมา
ขอโทษยกมือไหว้ทำหน้าสงสารหน้าตาน่าสงสาร

ลงมาเนี่ยแทนที่จะพูดว่าเออมึงปาดหน้า
เราจะได้บอกเอาพี่หนูขอโทษหนูไม่เห็น

อยู่ดีลงมามึงด่ากูเอ้ยมึงด่า

หนูก็เลยปล่อยตามนั้นถ่ายคลิปไว้ดีกว่า
มาคุยก็ได้พี่สมมุติมาคุยกันแบบเนี่ย

คือน้องเต้ยกับแฟนที่เป็นคนถ่ายคลิป
บอกว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเอาลงเอาเรื่อง

แต่อยากเจอพี่คนขับรถกับภรรยาเขาหน่อย

เพราะยังไงก็เชื่อว่าคงจะเป็นคนแถวนี้
เผื่อจะต้องเจอกันอีกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ

กับขับไล่ตามมาต่อว่าด่าทอเจอกัน
เอาเหล็กฟาดกันอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ส่วนพี่ผู้ชายเสื้อขาว
คนขับรถคันนั้นนะครับกับภรรยา

ก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ
หรือว่าจะติดต่อไปยังสอนอรัฐกระบัง
ที่ทางน้องเต้ยเข้าไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก็ได้นะฮะ